ดีค่ะวันศุกร์แบบนี้ก็ต้องหาที่เที่ยวแล้วค่ะ
คลององค์อ่างเขาเปิดไปตั้งแต่สิบแปดตุลาคมแล้วนะคะ
ดิฉันเพิ่งมีโอกาสได้มาค่ะ
แต่ชิคมากดีมากมานะคะ
แต่ย้ำแบบนี้ถ้ามาวันนี้พกร่มมาด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ฝนตกค่ะเพราะฉะนั้นตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศรายวัน
อย่างที่ดิฉันบอกไปนะคะว่าวันนี้ฝนมันจะตก

อย่างแรกตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาก่อนนะคะ
ฉันขออนุญาตแหงนขึ้นไปสูงหน่อยนะคะ

แล้วมันเป็นสีส้มสีเหลืองเนี่ย
แสดงว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะคะ
นี่เป็นช่วงณเวลานี้นะคะและปัจจัยเกิดจากอะไร
เกิดจากลมหนาวค่ะตอนนี้มาจ่อจ่อใกล้มากเลยนะคะ
บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ตอนบนประกอบกับลมตะวันออก
เขาพัดขึ้นมาแล้วเขามาปะทะกันตรงกลางพอดี

และเป็นลักษณะที่ฝนตกสู้ตกแรงมาไวไปไวนั่นเองนะคะ
ทีนี้ตรวจสอบเรื่องของฝนตามช่วงเวลากันหน่อยค่ะ
นี่คือสภาพของฝนนะคะช่วงเช้ามีโอกาสตกได้

หลังจากนั้นค่ะเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายเลย

โอ้โหกรุงเทพมหานครเป็นสีแดงค่ะ
ภาคตะวันออกภาคกลางภาคใต้ทั้งหมดเลย
เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะต้องระมัดระวังเรื่องของฝน
พอฝนเขาตกเสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นอากาศหนาวทันที

วันพรุ่งนี้นะคะยี่สิบสามตุลาคมว่าจะหนาวแค่ไหนนะคะ
เอาทีนี้คลื่นไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ

ใครที่เตรียมตัวจะไปเที่ยวสุดสัปดาห์นี้ไปได้
หลังจากนี้ไปจะมีพายุอีกไหม
เป็นเรื่องที่เราติดตามทุกวันค่ะ

ตอนนี้อยู่แถวประเทศฟิลิปปินส์นู่นแล้วนะคะ
วันถึงสองวันนี้เขาก็จะใช้เวลาเคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์
หลังจากนั้นจะสู่จะลงสู่ฝั่งทะเลนะคะ
แล้วก็เข้ามาใกล้ประเทศเวียดนามช่วงประมาณวันพุธ

จะทำให้เขาหนึ่งสลายตัว
หรือสองดันให้เข้าประเทศไทยเลย
ตายแล้วถ้าดันเข้าประเทศไทยก็วุ่นวายไปอีกนะคะ
แต่นี่เป็นเรื่องของสัปดาห์หน้านะคะ

คือปริมาณน้ำในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

ที่ร้อยเอ็ดมูลน้ำชีเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
พื้นที่ตำบลดินดำอำเภอจังหารค่ะ
สูงหนึ่งถึงสองเมตรโอ้โหภาพ

ก็ไปไม่ได้สิคะต้องใช้เรือท้องแบน

ต้องอบพยพมาที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว
ปพจังหวัดจัดรถครัวสนาม
และรถผลิตน้ำเข้าไปในพื้นที่เลยค่ะ
ผู้นำชุมชนออกสำรวจครอบครัวที่ประสบภัยน้ำท่วมสูง
ปักทงหรือว่าผ้าแดง
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือได้แบบทันท่วงที
ชาวบ้านกลัวกลัวว่าน้ำจะท่วมหนักเหมือนปีห้าสี่
ที่มวลน้ำเข้าท่วมหมู่บ้านนาน สองถึงสาม เดือนนะคะ
ไปดูเรื่องดราม่าที่เกิดที่ชุมพรกันหน่อยนะคะ
ที่หาดทรายรีค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสวยงามอันดับหนึ่งของชุมพรเขา

เพราะกรมโยธาธิการทุ่มงบไม่ธรรมดา แปดสิบสอง ล้านค่ะ
ก่อสร้างเขื่อนป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งประมาณหกร้อยเมตรในตำบลหาดรีอำเภอเมือง
ผู้รับเหมาระดมเครื่องจักรเข้าระดมการก่อสร้างบนชายหาด
นักท่องเที่ยวและชาวบ้านเขาก็มายืนดูนะ
แล้วเขาก็พูดคุยกันเขาบอกว่าเอ๊ะมันเป็นการป้องกันหรือว่าทำลายสิ่งแวดล้อมกันนะ
อันนี้เขาคุยกันนะเพราะเมื่อก่อสร้างเขื่อนตลอดแนวแล้ว
หาดสายรีที่มันเคยสวยงามมันจะไม่มีชายหาดให้เห็น
และเดินย่ำทรายเล่นเที่ยวกันอีกต่อไป
ผู้รับเหมาบอกว่าเป็นโครงการปรับปรุงแนวคลื่นเดิมที่มีอยู่แล้ว
มันถูกกัดซะเสียหายไปเป็นขั้นบันไดไง
และหลังจากนั้นเขาทำขั้นบันไดก็ลงไปที่ชายหาดได้เหมือนเดิมไม่ต้องกลัว
อกจากนี้มีการปรับภูมิทัศน์ชายหาด
ให้มีทางเดินทางวิ่งได้ออกกำลังกายอีกด้วย
ไม่ได้เป็นหาดทรายไปเฉยอะค่ะ